ว่าเคยมีเหตุการณ์เดือดสุดกับเจ้าภาพ

ที่สุดในชีวิตก่อนโดนโรคจิตชักต่อหน้าจริงไหมคะ?
ต้องเรียนไปถึงโรคจิตทั่วประเทศไทยและต่างประเทศนะคะว่า